ขณะที่บางพื้นที่ก็ยังคง
มีน้ำท่วมขังมีน้ำสูงอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ทางปภเองก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือ
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ระทึก
ขณะที่เรือของปพเนี่ยนะคะ
ขนถุงยังชีพไปจะไปแจกจ่ายประชาชน
ปรากฏว่าลำนึงเนี่ยมันล่มลงกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปนาทีระทึกนี้กันก่อนนะคะ
นิดหน่อยนะครับแต่ว่าทุกคนปลอดภัยนะครับไม่มีใครสูญหายนะครับ มีแต่อุปกรณ์นะครับที่

ถุงยังชีพต่างๆนะครับลอย ข้ามมาแล้วนะครับ สะพานเกียงจังหวัดอุบลนะครับ นู่นนะครับ

แต่โชคดีนะครับที่ไม่มีใครเป็นไร
ยังไงชีวิตของผู้คน

เรือท้องแบนที่ล่มเนี่ยเป็นเรือของ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบล

แล้วก็กำลังจะนำถุงยางชีพไปแจกให้กับผู้ประสบภัยที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล
แต่หนึ่งในสี่ลำถูกคลื่นซัดจนล่มลงไป
ถุงยางชีพจำนวนมากก็ลอยไปตามกระแสน้ำนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ในเรือก็ลอยคออยู่ในแม่น้ำพักหนึ่ง
ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือก็ไม่มีใครบาดเจ็บเสียชีวิตหรือศูนย์หายแต่อย่างใดนะคะ
ทางด้านผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสามอุบลราชธานีบอกว่า
ได้รับรายงานเรื่องเรือร่มที่เกิดขึ้นแล้ว
เรือลำนี้มาจากศูนย์ปภเขตสามปราจีนบุรีค่ะ
ได้เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย
มีเจ้าหน้าที่อพรรวมพนักงานขับเรือเก้าคน
ยังชีพประมาณสิบถุงที่ได้รับบริจาคมาจากประชาชนที่กรุงเทพ
จะนำไปให้กับผู้ประสบภัยที่ออกจากบ้านไม่ได้

แต่ว่าเนื่องจากน้ำในแม่น้ำมูลไหลเชี่ยว
ไหลประมาณ สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะก็ทำให้มีคลื่นสูงปะทะเข้ากับตัวเรือจนล่ม
แต่ทุกคนก็ปลอดภัยทางด้านผอศูนย์ก็เลยกำชับไปยังผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะคะว่า
ไม่ให้บรรทุกสิ่งของน้ำหนักเกินสวมใส่เสื้อชูชีพ
แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเป็นอันดับแรกเสมอนะคะ